สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอเชอรี่เช่นเคยนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้ต้องติดตามข่าวบันเทิงกันให้ดี

จะได้มาฟังเสียงเพราะกันในช่วงเช้า

เพราะมาฟังข่าวแซ่บกันก่อนนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกเลยว่ายกให้เป็นสายสตรองตัวจริงสำหรับสาวปูปายา
ถ้าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าเธออกหักมาค่ะ
อย่างที่บอกไปแหละค่ะว่าเธอเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยจริง
ดูไม่ออกเลยว่าเพิ่งกุ๊ดบายแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษ
ทั้งที่อุตส่าห์ปลูกต้นรักกันมานานถึงห้าปีค่ะ
เพราะว่าสีหน้าแววตาของนางเอกสาวปูปรายา

อกหักแล้วสวยขึ้นเลิกกับแฟนแล้วสวยขึ้น
ไม่มีจะมาบ่อน้ำตาแตกน้ำตาตื้นตรงนี้ไม่มีเลย
ดูแล้วเปล่งปลั่งมีออร่าของสาวโสดแบบเต็มเปี่ยมค่ะ
พร้อมตอบสื่อทุกคำถามเลย
ถึงสาเหตุของการเลิกรากันนะคะครั้งนี้ที่มาจากความรู้สึก
แล้วก็ไม่มีเรื่องราวมือที่สามเกิดขึ้นอย่างแน่นอน

พร้อมกับย้ำด้วยว่าไม่เคยรู้สึกเสียดายเลยนะ
หลายคนบอกแหมคบกันมาตั้งห้าปีไม่เสียดายเวลาเหรอ
บอกไม่เสียดายเวลาเลยเพราะว่าห้าปีที่ผ่านมา

แม้ว่าตอนนี้จะลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนกัน
ความรู้สึกดีมีให้กันเหมือนเดิมได้
ส่วนใครที่พากันเสียดายตำแหน่งว่าที่สะพ้ายหมื่นล้านของเธอ
เธอบอกว่าไม่ซีเรียสเพราะว่าที่ผ่านมา
เธอเลือกคบคนที่หัวใจค่ะ
ขอลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนค่ะ
ก็จริงเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่
ที่เวลาผ่านมาสักพักนึงแล้วเราก็รู้สึกว่า
อธิบายยังไงดีอะเอออยากจะถอยหลัง

มองตัวเองและความรู้สึกตัวเอง

แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเหมือนกัน
เลิกกันอย่างนี้คนก็มองว่ามีมือที่สามอะฮะ อืม
โอเคค่ะก็จริงคุณโน๊ตเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ปูก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเป็นคนดีค่ะ
อย่าเชื่อมโยงเขาไปเลยให้เขาดูไม่ดี
จริงปูรู้สึกเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
อยากท้ายแล้วถึงอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในอนาคต

แล้ว ปูอยากเห็นเขาได้ดีอยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี

คือว่าแม่จริงก็รักพี่โน๊ตนะคะ
พ่อแม่ปูไม่ค่อยยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวปูเท่าไหร่ค่ะ

แต่ว่าสำหรับปูปูปูอายุเท่านี้เองนะ
คือก็โตแต่ก็ มันมีอะไรอีกข้างหน้าที่ปูยังรู้สึกว่า
ปูยัง ตื่นเต้นด้วยและมีความสุขที่มันจะเกิดขึ้น

ไม่ค่ะชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลง
แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มักจะเป็นเรื่องแย่เสมอค่ะ
โอ้โหเธอตอบดีมากเลยอะ

ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แย่เสมอไป

จริงเธอรวบรวมสติแล้วก็เดีย
อยากให้เป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าคนเราเลิกกันแล้วอะยัง

กูอยากเห็นเขาได้ดีชอบคำนี้มากเลย

แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องมือที่สามไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ